มีรถขนแรงงานต่างด้าวแล้วโดนจับทีไรต้องทายกันหน่อยว่ากี่คน
อัดกันไปกี่คนลองไปดูกันนะ

นั่งนี่เลยนั่งนี่ นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่มา นั่งนี่มา

แปด สิบแปดนะคุณผู้ชมฮะ

เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังมันคือเก็บสัมภาระ
ใช่ใช่ต้องมีสัมภาระ

รถตู้นั่งได้อะไร สิบสองสิบสาม อ่าสิบสองสิบสาม สิบ สิบสอง อ่า

เลยเหรอ โอ้สิบแปดเลย เอาดิ
ตำรวจกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวง
จับกลุ่มคนขับก่อนนาย
นัทธวัฒน์อายุยี่สิบหกปี

พิษนุโลกที่ขนแรงงานต่างด้าว

เต็มคันล่ะไม่ได้ว่าเต็มแล้วล่ะ

คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
จับได้ตรงถนนรังสิตนครนายก

คนขับหน่อยนัทวัฒน์มายังไงเนี่ยมายังไง

เห็นมาขนาดนี้เขาขับรถบรรทุกขนแรงงาน

จริงจะมีอีกคันหนึ่งขับนำทางมาให้

ที่ดอนเมืองคุณผู้ชมฮะ

นี่จากตากจะมาแถวดอนเมืองคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหแต่มาโดนแถวนี้ไปก่อนแถวปฐุมธานี
เบื้องต้นแรงงานทั้งหมดเนี่ยรับสารภาพว่าก็ต้องเสียค่าหัวคิวแหละ
ให้ในหน้าคนละ หมื่นห้าพัน บ้าง สองหมื่นห้าพัน บ้าง
ญาติจะจ่ายให้นายหน้าครับเมื่อไปถึงจุดหมายแล้ว
ตำรวจทางหลวงก็ซื้ออาหารนะ
ซื้อน้ำโอ้โหนี่ก็ดูแลตามหลักมนุษยธรรมนะคุณผู้ชม

ก่อนจะส่งตัวไปดำเนินคดีที่สภ.ธัญบุรี
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการมาตรการส่งกลับประเทศต้นทางต่อไปครับ